เปิดปากกับภาคภูมิ

ถ่ายภาพไว้ถ่ายภาพไว้

คดีก็ไม่ใช่คดีมึงมึงทำอย่างนี้ทำไม
มึงจะเอาชีวิตมึงมาทิ้งหา ฮะ
คนเราเนี่ยถ้าเป็นพวกที่ถืออาวุธพวกนี้

พูดถึงเลยครับกลัวที่สุดเพราะว่าเขาจะไม่แอบยิงเราเนี่ย

ตอนที่แกจะมาน่ะปรึกษากันว่าถ้าเขามาจะทำยังไง
วิ่งหนีคงไม่ทันตายแน่นอนเพราะว่าเราวิ่งหนีไม่ทันกระสุนแน่นอน
ทางอย่างเดียวคือหลบกับสู้ ตั้งสติรอไว้เพราะ
เห็นล้วงมาปุ๊บพุ่งเข้าเลยครับ

แล้วตอนนี้คนที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกเขากังวลเหลือเกิน

ต้นจากรถถูกชนท้าย แล้วคู่กรณีเนี่ยตกลงกันไม่ได้ คู่กรณี
เลยไปตามเพื่อนมาเคลียร์ ไปไปมามาเนี่ยเพื่อนไม่ได้เคลียร์นะฮะ
กลายเป็นตามมาข่มขู่คุกคามสุดท้าย เอาปืนไปแล้วไปหาที่ร้าน
ที่ขายเป็ดอยู่ จนเกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้วก็แย่งปืน
มาได้แต่ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยผู้เสียหายบอกว่ามันไม่ชัด
เจน ที่สำคัญคือคนก่อเหตุเอาปืนมาขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงได้
ประกันตัวแล้วตอนนี้หายไปไหนอยู่ไหนก็ไม่รู้ ความปลอดภัย
ของเขากับครอบครัวจะเป็นยังไงท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราคุย
กับทางผู้เสียหายนะครับมาทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชาย
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเป็นคนถ่ายคลิปที่ท่านเห็นเมื่อสัก
ครู่นี้นะฮะ คุณอดุลวีระวัฒนานะครับภรรยาคือคุณทัศนีเจ้าของ
ร้านเป็ดย่างแล้วก็ลูกชายก็คือคุณสุการหรือว่าน้องแก้วและอีก
ท่านหนึ่งนะครับจะมาช่วยเหลือทางด้านคดีความเดี๋ยวจะพา
ไปหาทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมขอความคุ้มครองเรื่องของ
ความปลอดภัยให้กับทางผู้เสียหายด้วยคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด สวัสดีทั้งสี่ท่านครับสวัสดี
ครับ สวัสดีคุณเอกภพครับ คือเหตุการณ์เนี่ยเห็นจากคลิปในข่าวแล้วต้องบอกว่า น่าตกใจจริงๆนะฮะเดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้ทางพี่อดุล เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนเห็นบอกจุดเริ่มต้นคือ
เริ่มจากรถถูกชนท้ายใช่ไหม ครับผม
พฤศจิกายน อ่าเป็นยังไงวันนั้น พฤศจิกายนเดือนนี้ครับผม
ถอยรถออกมา แล้วก็รถผมจะมีสัญญาณเตือนการชนด้านหลัง
แล้วก็จะมีกล้องรอบคันผมก็
ดูสัญญาณถูกต้องไม่มีอะไรผมก็ค่อยค่อยถอยมาพอสักระยะหนึ่งออกมาที่
ถนนได้ยินแต่เสียงชนตุ้ม ครับผม ก็ก็งงงอยู่สักระยะหนึ่งก็บอกว่า
เอ้ามันมาชนได้ไงก็เราดูกล้องหลังอยู่ยังไม่มีรถเลยก็ไม่มีสัญญาณ
เตือน รถอ่าพ่วงข้างขายลูกชิ้นทอดครับผม เป็นเป็นรถอะไรมาชน เป็น
จักรยานยนต์พ่วงข้าง ขายลูกชิ้นทอด มาชนท้ายรถกระบะของเรา ครับผม ครับผม
ครับผม ตัวผมไปคนเดียวครับ วันนั้นอยู่กับใครฮะ อยู่คนเดียว ไปคนเดียวอ่า
แล้วยังไงต่อคนคนขี่คนขี่เข้ามากี่คนฮะ เป็นผู้ชาย คนเดียวครับ ครับผม
แล้วยังไงต่อฮะพอผมลงมาก็เห็นเขาคล่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ
ดังที่อยู่ในภาพนะครับ อ่า นี่นะอันนี้คือวันเกิดเหตุ อ่า ครับผม
แล้วเคลียร์กันว่ายังไงเขามาชนท้ายเราเนี่ยใช่ไหม ครับผม เขาบอกว่าเขาไม่ผิด
ผมว่าเอ๊ะไม่ผิดเนี่ยก็ตัดสินกันไม่ได้นะ ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจ
เพราะว่าคุณก็ดูลักษณะผมถอยมาคุณก็ผมก็ดูสัญญาณผมอยู่ผมมั่นใจอ่า
ผมก็เชื่อมั่นใน คือว่าคือเขายืนยันว่าเขาไม่ผิด คือตอนแรกเนี่ยไม่ไม่ไม่
ไม่เชิงนะครับเขาก็ว่า ก็ผมก็ขอโทษนะผมไม่มีเงินจ่ายหรอกเพราะว่าผม
เป็นแค่คนขายลูกชิ้นครับผมก็ว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นคนชนกันก็อ้างว่าไม่มีไม่มี
เงินจ่ายก็มันก็มันก็กฎหมายมันก็ไม่ไม่มีรถครับผม รถพี่อดุลมีมีประกันไหม รถผมขาด
ประกันได้ยี่สิบวันครับผม ครับผม ขาดประกันไปยี่สิบวัน คือเห็นว่าคุยกันตกลงกันเนี่ย
สรุปคือทางเขาบอก เขาไม่มีเงิน ครับผมตอนแรกเขาบอกเขาไม่มีเงินจ่ายหรอกเขาเป็นแค่คนขายลูกชิ้นเขาว่าอย่างนี้ครับผม ส่วนพี่อดุลบอกอยากจะไปซ่อม ที่ที่ศูนย์ใช่ไหม อ่าผม

กันเที่ยงตรงเขาไม่มา ผมเลยผมรอจนถึงบ่ายสามทางร้อยเวรก็เลยให้ผมบันทึกประจำวันเบื้องต้นไว้ฝ่ายเดียวก่อน ครับจบแล้วครับ หลังจากนั้นมาวันที่ยี่สิบครับจากวันที่สิบหกมาถึงวันที่ยี่สิบ ครับ เขาผ่านมาที่โลตัสผมเห็นเขาครับ เขาไม่มา อันนี้คือเรื่องรถชนนะ อ่าแล้วยังไงต่อ ผ่านไปอีกสี่วัน อืม ซึ่งณขณะนั้นรถเราก็ยังไม่ได้เคลียร์กันหรอก ยังไม่รู้จะ ซ่อมไม่ซ่อมอะไรยังไงยังเป็น คดีค้างอยู่ยังครับ ครับ แต่ แต่พอ
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยผมผมรู้ว่าพอเขาไม่มาผมก็เลยไปไปที่ศูนย์ก่อน
ไปตีราคาที่นั่นค่าค่าไฟท้ายนะที่แตก สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท
ค่าฝาท้ายค่าซ่อมหกพันเป็นหมื่นหนึ่งพัน
อันนี้คือกะว่าจะเอาไว้รวบรวมเรียกค่าเสียหาย

คุณใช่ไหมที่ชนท้ายผมวันนั้นแล้วที่นัดไปโรงพักแล้วหนีไม่มาเนี่ย
ผมมีอ่าลงบันทึกประจำวันไว้กับเจ้าหน้าที่ คุณต้องไปโรงพักกับผมเพื่อเคลียร์เดี๋ยวนี้ครับ
อืมแล้วเขาว่ายังไง ตอนแรกไม่ยอมครับ ผมจะโทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งโทร
ก็ไม่ติดผมเลยว่างั้นผมจะควบคุมตัวไปเพราะว่าผมมีสิทธิเพราะว่าผมมีหมายเอ่อ
ผมมีบันทึกประจำวันอยู่เขาเลยยอม ไม่ครับ พี่ทัศนีอยู่ไหม
ตอนนั้นพี่ก็ยังไม่อยู่ครับอ่าแก้วก็อยู่ที่บ้านนะครับผมอ่า
เขาก็ตกลงไปโรงพัก ไปโรงพักครับ พอไปถึงโรงพักอ่า
พบกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพักมีท่านเดียวแล้วก็ไม่มีร้อยเวรของผมบอกว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องให้เป็นเจ้าของคดีก็ให้เบอร์โทรผม
ผมติดต่อไปที่ท่านร้อยเวรท่านที่เป็นเจ้าของคดีในในบันทึกประจำวัน
อันนี้คือคดีรถชนครับวันนั้นมันเป็นวันที่ยี่สิบวันอาทิตย์
อ่าท่านปิดสาย ผมก็เลยถามท่านร้อยเวรว่าแล้วจะให้ผมทำยังไง
ท่านว่าคุณก็ต้องเคลียร์กันเลยเพราะว่าถ้าร้อยเวรมา
ก็ต้องเคลียร์กันอยู่ดี อ่าตามขั้นตอนเขาก็ต้องให้เคลียร์กันก่อน
ใช่ไหมอ่าเพราะว่าเป็นเหตุรถชนเนี่ย ถูกต้องครับ
แล้วเขายังไง ผมก็เรียกว่า คุณยอมรับไหมเขาก็ว่า อ่า
มันเท่าไหร่ผมก็ว่าโหประมาณหมื่นเนี่ยหมื่นกว่าเนี่ย
แต่ว่าไอ้ตัวกันชนผมไม่นับเอาแค่ฝาท้ายกันนี้
เป็นเงินหมื่นหนึ่งพันแปดสิบแปดบาทผมเอาแค่หกพัน อ่า
ผมลดให้คุณสี่พันเป็นหกสิบสี่สิบคุณจ่ายผมแค่หกพันก็พอ
เพราะว่าผมเห็นใจคุณเป็นคนขายแค่คุณมีอาชีพขายลูกชิ้น
คุณรายได้น้อยผมเอาหกพัน แล้วเขาโอเคไหม
เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินจ่ายครับ ไม่มีเงินจ่าย
ผมเลยบอกว่าถ้าไม่มีเงินจ่ายคุณทำสัญญาผ่อนชำระผม
เดือนละห้าร้อยผมเอาทั้งนั้นแหละขอให้คุณร่วมรับผิดชอบ
นี่คือในความผิดของคุณ ครับท่าน เดือนละห้าร้อย
เขาว่ายังไง ขอเบอร์โทรขอโทรศัพท์ผมโทรศัพท์ตามคนคนหนึ่งได้ไหม
เพราะว่าเขาไม่มีโทรศัพท์ผมมาได้ครับพอเราบอกว่า
ถ้าหกพันไม่มีผ่อนเดือนละห้าร้อยเขาเลยขอยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อน
ครับ ก็คือโทรหาคนที่อยู่ในคลิปใช่ไหม
อยู่ในคลิปครับผมผู้ก่อเหตุนี่แหละที่จะยิงเนี่ยครับ
แล้วเขามาไหม อ่าพอพอมาถึงแล้วมันยังไง มาครับผม
เกิดการอะไรยังไงกันเกิดขึ้น อ่าพอเขาหลังจากนั้นสิบห้านาทีเข้ามาเลยครับ
พอมาถึงปุ๊บเขาก็เดินมาถามผมว่าค่าซ่อมรถเท่าไหร่
ผมว่าผมเอาแค่หกพันจากหมื่นนึงเขาว่าเขาจะไปซ่อมเอง
เอาไปเข้าอู่ที่บ้านนอกเขา แล้วก็ไฟไอ้ไฟท้ายเนี่ย
ใช้อะไรเชียงกง คือคือพอพอเขาโทรตามเพื่อนมาเนี่ย
ก็คือคนที่อยู่ในคลิปใช่ไหมที่ว่าเป็นอดีตผู้คุมของเรือนจำ
ใช่ทราบทีหลังครับ อ่ามาทราบทีหลังทีแรกก็คิดว่าเป็นผู้คุม
หรือเป็นพัศดีแต่ตอนนี้เป็นอดีตผู้คุมของเรือนจำ ครับ
แล้วตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่เทศบาลเมืองอุดรธานีแล้ว ถูกต้องครับ
มาถึงเขาก็มาเคลียร์แทนเพื่อน ครับ ไอ้ตอนน้ำเสียงที่ว่าพูดคุยกัน
เคลียร์กันณขณะนั้นน่ะ พี่อดุลใช้น้ำเสียงแบบไหนอะไรยังไง
ก็มันมีอะไรแบบมันจะเป็นลักษณะของความวิวาทะนะครับ
ก็คือต่างคนก็ต่างมีเสียงดังนิดนึงมูลเหตุก็คือว่า อ่า
เขาบอกว่า อ่าผมบอกว่าไม่ได้รถผมปีสองพันยี่สิบ
ก็ต้องซ่อมที่ศูนย์ตามสากลทั่วไปเขาบอกว่าถ้าอย่างงั้น
เขาก็เลยเดินไปบอก ผู้ที่ชนท้ายรถผมว่า ไม่ต้องจ่ายมัน
ไม่ต้องจ่ายมัน ยอมติดคุกแล้วไม่ต้องไปจ่ายมันสักบาท
เดินไปบอกเพื่อนที่เป็นคนขับรถชนท้ายเรา ให้ยอมติดคุก ครับ
ไม่ต้องจ่ายมันสักบาท พี่ได้ยินเหรอ ครับ ยืนอยู่ใกล้กัน
อยู่นี่แหละครับก็หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนี่แหละครับ
เดินอยู่เหมือนกับผมท่านนี่แหละครับ แล้วพอพี่ได้ยินอย่างนี้
ว่ายังไงอ่าเรื่องแกยังไม่พูดจบ
แล้วแกเดินมาหาผมบอกว่ามึงอย่ามายุ่งแล้วมึงจบ
ไม่งั้นกูเอาเรื่องมึง กูยิงแน่ ขอพูดออกอากาศอย่างนี้เลยครับ
คือเดินเดินไปบอกเพื่อนตัวเองบอก ไม่ต้องจ่ายมัน
อะไรนะไม่ต้องจ่ายมัน ยอมติดคุกไม่ต้องจ่ายมัน แล้วมึง
ครับ อ่าไม่ต้องไปจ่ายมันแล้วก็เดินกลับมาบอกพี่อดุลบอกว่า
มึงอย่ามายุ่ง ให้จบ ครับให้จบ ครับ งั้นกูเอามึงแน่
ไม่งั้นวางมึงแน่ บอกงี้เลยเหรอ ครับ ครับผมผมก็เลยเกิดอารมณ์
เกิดอารมณ์เลยครับผมบอกว่าคุณไม่ใช่บุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วคุณมา เนี่ยมัน
คุณเป็นบุคคลที่สามคุณจะมาพูดท้าทายจะมาพูดอย่างนี้เนี่ย
มันไม่ถูกต้องบ้านเมืองมีกฎบ้านบ้านเมืองเกิดบ้านเมืองมีกฎหมายแล้ว
ที่นี่มันเป็นโรงพักด้วย คุณมาทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
คุณแล้วก็เป็นบุคคลที่สามด้วยผมต่อว่าเขาอย่างรุนแรงครับเสียงดังด้วยครับ
อยู่กันแค่สามคนหรือมี สี่คนกับไอ้คนคนที่เป็นผู้ชนท้ายผมก็เอาแฟนมาด้วยครับ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีตำรวจไม่มีใคร คือเท่ากับว่าอยู่กันแค่สี่คน
ระหว่างพี่กับทางฝั่งของคนที่มาชนรถรถชนท้ายครับ เราก็อยู่คนเดียวเลยดิ
ครับแต่คู่กรณีเข้ามาสองนะครับซุ่มซุ่มอยู่ที่หลังจอดรถแล้วซุ่มอยู่
มีผมเดียวเห็นครับมีครับแล้วทีนี้ไอ้ตอนที่ว่าพอเขามาบอกแล้ว

คุณไม่ใช่คู่กรณีผมด้วยซ้ำคุณครับต่อว่าเขา
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกคราวนี้เขาเป็นยังไงอากับกิริยา
ผมก็เลยเอาคลิปขึ้นมาถ่ายเอาขึ้นมาถ่ายรูปเขาขึ้นมาถ่ายรูปเขา
พอผมยกยกกล้องขึ้นมาถ่ายเขาเขาเปลี่ยนท่าทีจากที่ท่าทางเหมือน
ด้วยความเคารพมาพูดแบบชาวบ้านนะเขาท่าทางแบบนั้นเหมือนนักเลงนะเหมือนกัน
เขาก็เปลี่ยนท่าทีเป็นติ่มติ่มเลย จากที่บอกเราเมื่อกี้ ครับแล้วก็เดินขึ้นรถ
แล้วก็มีเพื่อนเขาเดินมาขึ้นรถแล้วก็ พอเดินไปขึ้นรถผมก็เดินตามมาส่องดู
ก็เห็นแต่เขาทำอย่างนี้ครับใส่ผมคนที่คนครับครับผมอยู่ในอยู่ในรถครับผม แต่แต่ไม่ใช่ตัวคนที่มาหาเราที่อยู่ในคลิปใช่ไหม
อันนี้เป็นเพื่อนที่รออยู่ในรถ ตอนที่เขาแบบพอเห็นพี่ถ่ายคลิปปุ๊บเขาก็แบบไม่คุยแล้ว ครับผม ครับ
เขาก็เลยพากันกลับอย่างเงี้หรอ เพราะว่าผมก็ถ่ายพยายามถ่ายก็อยู่ในรถกระจกเขาผม
มองเห็นปุ๊บ เขาก็ปิดหน้าเขาแล้วก็เขาพอบังหน้าผมกันผมถ่ายครับ พี่ก็เดินตามถ่ายคลิปไปด้วย
คนที่จะเดินเข้ารถบางบางเราก็เดินเข้ารถผมก็ คือพูดไปก็ต่อว่าไปนะครับ ครับ
ซึ่งไอ้คลิปวันนั้นเนี่ย ครับจะมาพูดอย่างนี้ได้ไงว่าไม่ให้จ่ายผมว่าก็ต้องมาชำระให้ผม
ผมอุตส่าห์ลดให้แล้วต้องหกพัน พอไปถึงรถก่อนที่เขาจะออกรถกันเขาทำอย่างนี้เลยเหรอ
ครับอยู่ในรถครับทำใส่ผม อ่า ไม่ แล้ววันนั้นถ่ายคลิปไว้ได้ทันไหม
คือตอนนั้นก็ ตอนที่เขายังไม่ขึ้นถ่ายได้ทันอยู่ครับแต่ว่าอยู่ในรถเนี่ย มัน
มันถ่ายตอนที่ถ่ายติดอยู่แต่ว่ามันในกระจกรถมันสะท้อนมามันไม่เห็นครับ
แต่ว่าพี่เห็นด้วยตา ว่าเขาทำอย่างนี้ อ่าโอ้ครับ ก็ตาเราแต่ว่ากล้องมันไม่มันไม่เห็นครับแต่ครับผม ครับ
แล้วก็แยกก็แยกกันไปเขาก็กลับไป ใช่ไหมเขาก็กลับไป กลับไปครับผม
เรื่องมันก็ยังคาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมวันนั้นคือวันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบครับผม
พฤศจิกายน เวลาประมาณ ห้าโมงเช้าครับท่านครับ ครับ สิบเอ็ดนาฬิกา
และเหตุการณ์ในคลิปก็คือวันนั้นนั่นแหละแต่ว่าเป็นตอน ค่ำใช่ไหม ใช่ค่ะ
พอเขาแยกจากพ่อที่โรงพัก มันมีคนมาหาแก้วที่บ้าน ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งคือลูกชายคนเล็กของพี่อดุลกับพี่ ทัศนี ทำงาน ครับผมครับผม ใช่ค่ะ
ขายกุ้งอยู่ที่บ้าน เออมันเกิดยังไงยังไงแก้ว ใช่ค่ะครับผม
มันมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ ประมาณสักสิบห้านาฬิกาครับ
ก็มีรถรถสีขาวมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านครับ เป็นรถ รถอ่า
มิซูไตตันสีขาวครับ รถกระบะครับผมครับคราวนี้แก้วก็ รถกระบะ
เดินออกมานึกว่าลูกค้าคราวนี้เขาไม่ลงรถไม่อะไรครับ
ก็เดินกลับเข้าไป ก็แล้วไปครับแต่ว่าจอดอยู่ประมาณยี่สิบนาทีครับ
จอดอยู่ขวางหน้าบ้านเลยครับอ่าคราวนี้รอบรอบที่สองกลับมา
เขากลับมาจอดอีกแกก็เดินลงมาอีกแกก็เอ๊ะผิดสังเกตจังเลย
ทำไมวนวนเวียนเวียนอืมครับเพราะคุณพ่อก็เล่าให้เราฟังอยู่ว่า
เออตอนเที่ยงเขามีเหตุการณ์อย่างนู้นอย่างงี้ครับผมแก้วก็เลยโทรถามคุณพ่อว่า
พ่อทะเบียนรถนั้นพ่อได้ถ่ายติดไว้ไหมที่คุยกันที่โรงพักน่ะ
คุณพ่อก็บอกทายแก้วเลยว่างั้นแก้วขอเช็คทะเบียนหน่อยได้ไหม
ตรงกันไหม พอคุณพ่อพูดทะเบียนมาปุ๊บก็บอกว่าตรงกัน พอเขา
พอเขาเห็นแก้วคุยโทรศัพท์แล้วกำลังจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรถเขา
เขาก็รีบขับรถออกไปก่อนครับผม อ่าตอนนั้นแก้ว เขามากี่คน
แกมองไม่เห็นจริงจริงครับครับเพราะว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างมืดแล้วครับ
แต่ตอนนั้นพ่อกับแม่เนี่ยขายเป็ดอยู่ ที่ ที่หน้าห้าง ใช่ครับ ผม
โลตัสที่ที่ตัวเมืองอุดรธานีครับผมส่วนเราเนี่ยเขามาหาที่บ้าน
ใช่ครับผม สุดท้ายเนี่ย แก้วบอกว่าเขามาอยู่สามรอบ
จนเช็คกับ พ่อ เรียบร้อยแล้ว ว่าใช่แน่ ใช่ ครับผม ใช่ครับผม ครับ
พ่อก็เลยตัดสินใจโทรไปหา คนที่เป็นเพื่อนกับคนที่ขับรถชน โทรไปหา
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนั้นเขาขอเบอร์ขอยืมโทรศัพท์พี่
เพื่อจะโทรหาเพื่อนแล้วโทรตามเพื่อน เลยจำเบอร์ได้ ครับ ครับผมครับ
พอโทรไปหาเขา พี่อดุลบอกว่าอย่าไปยุ่งที่บ้านผม ครับ
อย่าไปยุ่งกับลูกผม มีอะไรมาหาผมที่ ลูกผมไม่รู้เรื่อง ครับ
ขายเป็ดอยู่ ที่ร้าน ขายเป็ดอยู่ หน้าโลตัสครับผม
หลังจากนั้นมันก็คือเหตุการณ์ในคลิป อีกสักครู่กลับมาครับ ครับ
คุณผู้ชมครับโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าโอ้โหเห็นบอกมาถึงก็
มีปงมีปืนมาเลยต้องตะครุบตัวกันเลยเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อเลยนะฮะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่ก่อเหตุนี่
ความจริงแล้วไม่ใช่คู่กรณีที่รถชนกับ เขาเลย ไม่ เกี่ยวข้องเลย
มาเคลียร์แทนเพื่อนครับวันนั้นครับ
ไปหาแก้วที่บ้านอยู่สามรอบ แก้วเช็คกับพ่อเรียบร้อย ครับผม
ครับผม พ่อโทรตามบอกมีอะไรมาหาผมที่
มาจริงจริงครับผม คือ มาจอดรถซุ่มอยู่ประมาณ เป็นยังไงตอนเข้ามา
ยี่สิบนาที แล้วก็เคลื่อนรถมาอยู่ตรงใกล้ร้านผมเข้ามาอีก
อีกประมาณเกือบยี่สิบนาทีผมโทรเรียกตำรวจครับ
โทรเรียก ตำรวจแล้ว พอตำรวจมาถึงปุ๊บแกก็ออกไปสวนกันพอดีผมก็เรียกว่าเขาออกไปแล้ว
ตำรวจก็ว่าถ้าเข้ามาใหม่เนี่ยให้โทรเรียกใหม่ก็แล้วกันนะอ่า
ก็ตำรวจก็กลับไปหลังจากที่ตำรวจกลับไปอีกประมาณ
สักแค่ประมาณสิบห้านาทีครับเรื่องเกิดเลยครับ ย้อนกลับมาอีก
กลับมาอีกรอบที่สองขี่รถตรงเข้ามาตรงที่ร้านผมจอดรถปุ๊บ
ชิดนะคะคราวนี้ อยู่ค่ะ พี่อันนี้พี่ทัศนีอยู่แล้ว อยู่ทั้งสาม
พ่อแม่ลูก ทั้งสาม แก้วแก้วยืนตรงนี้ แก้วอ๋อแก้วก็มาแล้ว พ่อโทรตามให้มา
เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวกลัวเขาไม่ปลอดภัยค่ะ ลูกก็ออกมา
ประมาณแค่ ห้าร้อยเมตรครับผม ครับ แสดงว่าอยู่ทั้งสามคนเลย

แก้วยืนพี่ยืนพี่อดุลอยู่ข้างใน
เขามาจอดปุ๊บพี่บอกพ่อรถรถมันมาจอดแล้วรถมันมาแล้ว
พี่อดุลก็มองหันตามไปพอเขาเดินอ้อมลงมาเขาก็ชักปืนอย่างนี้เลยค่ะ
ได้ทำอะไรเขาสักอย่างเลยค่ะ คือพี่คิดว่าเขากะจะเก็บทั้งสามพ่อแม่ลูกอะค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เล็งมาแต่พี่อดุลนี่ค่ะเขาเล็งสาดมาอย่างเงี้ยเนี่ย เขาเล็งอย่างเงี้ยเลยค่ะ ใช่ค่ะ เหรอ คือ ลงจากรถมานี่คือ ชักปืนเลย
อย่างนี้เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เมาค่ะ ชักปืน เมาไหมเขาดูท่าทาง
เมาครับ เมาค่ะ ทำไมถึงถึง มันยังไงมันได้กลิ่นหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เขามารอบ ตั้งแต่เขามารอบแรกมาจอดรอบแรกผมก็ไล่เขากลับ
เพราะว่าผมบอกว่าถ้ามาอย่างนี้คุณเมามาผมไม่คุยกับคนเมาเพราะ
คุณไม่รู้เรื่องแล้วคุณขาดสติแล้วคุณไม่ได้เอาไอ้คุณไม่มี
ส่วนเกี่ยวข้องอ่าครับผมแล้วเขาก็บอกผมว่าเขาไม่จบแล้วเขาก็
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เขาไม่จบก็เลยไล่เขาไปอันนี้คือรอบ
แรกครับ น้ำเสียงเป็นยังไงพี่ไอ้รอบแรกที่บอกเนี่ยบอกคุณไม่มีส่วน
เกี่ยวข้องคุณเมาด้วยผมไม่ตอนนั้นน้ำเสียงเป็นยังไงที่ที่พูดคุยกัน
อ่าผมผมผมพูดค่อนข้างที่จะเสียงดังเพราะนิสัยผมเป็นคนเสียงดัง
เพราะผมขายเป็นคนอาชีพขายของ เสียงดัง แล้วก็โมโห ที่ไปหาแก้วอยู่แล้ว
โมโหที่ไปไปละลานลูกผมจะไปทำอะไรลูกผมผมคิดตอนแรกแล้วว่า
อ่าผมก็ไล่เขากลับด้วยความด้วยความที่ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วจะมี
พฤติกรรมที่มาจะมาทำอะไรครอบครัวผม เขา ไม่จบครับ ครับ แต่เขาก็บอกเขาไม่จบ แม้ จะไม่ใช่คู่กรณีเขาก็ไม่จบ
อย่างที่พี่ทัศนีบอกเดินลงมานี่ มีปืนเลยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคลิปแล้วให้พี่อดุลพี่ทัศนีแล้วก็น้องแก้วเล่าให้ฟังด้วย ครับ
คือพอเขาเดินเข้ามาถึงตัวเนี่ยอันนี้เขาเขาชักปืนออกมาหรือยัง เข้ามาถึงเราสามคนเข้ามาใกล้ขนาดไหนฮะ
ชักแล้วครับ ระยะห่าง ประมาณ น่าจะ ประมาณ เมตร เมตรกว่าเมตรในระยะนี้แหละครับเมตร เมตรหนึ่งนะครับ เมตรเมตรห้าสิบครับ ประมาณนี้แหละค่ะประมาณ นี้นะคะไม่ ไม่ไกล นะคะเนี่ยระยะ อ่านี่ แต่นี่คือตอนที่ได้ ตัวแล้วแล้วยังไงพี่เขาเขาชักปืนมาแล้วแล้วทำไมพี่ไปจับได้ยังไง
พุ่งเข้าใส่ครับ ครับ เพราะหนีไม่ทันอยู่แล้ว ตัดสิน พุ่งเข้าเลยครับ พุ่งเข้าใส่เลยเหรอ พุ่งรวบแล้วก็ กดลงพี่พี่ก็ยังยืนดูอยู่ค่ะคราวนี้ พี่เขาก็ตะโกนบอกแก้วปืนปืนปืนเอาปืน
ไป เอาเอาปืนออกไปไว้หน้าเซเว่นเส้นนะคะ ค่ะพี่ก็พี่ก็วิ่งออกมาพี่ก็วิ่งออกไปหาเอ่อ
เรียกพี่รปภออกมาช่วยค่ะ นี่นี่คลิปนี้คือแก้วถ่ายใช่ไหม
แก้วเป็นคนถ่ายแล้วตอนพี่อดุลตอนพุ่งเข้าไป
เขามีปืนแล้วไม่กลัวเหรอไม่กลัวสิคะแต่แต่คือพี่รุนบอกว่า
มีมีสองอย่างนะแม่เจ็บกับตายแต่ถ้าจะให้มันตายหรือให้มันเจ็บ
ให้พ่อคนเดียวแม่กับลูกวิ่งให้เร็ว คือบอกให้ลูกกับเมียเนี่ยว่า
ไม่ต้องมาห่วงถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยผมจะสู้เองก่อนก่อนเพราะว่าบอกที่เขาว่าเขาจะมาโลตัสนะครับ
เพราะว่าให้ลูกกับเมียผมนี่วิ่งหนีหรือหาที่ซ่อน ส่วน ผมนี่ ผมผมจะ ผมจะสู้ ไม่ต้อง มาห่วงถ่ายคลิปเงี้ยค่ะ
ถ้าพอสู้ได้หรือไม่ผมก็จะหาที่หลบ อยู่สองอย่างครับคิดเอาไว้คิดเอาไว้อยู่ครับ
คือเอาลูกกับเมียรอดก่อนอย่างมากก็ถ้าไม่เจ็บก็ตายก็แค่นั้น
อันนี้บอกลูกกับเมียไว้แล้ว แล้วพุ่งเข้าไปเลย เข้ามาจริง
ครับเพราะว่าระยะมันแค่นี่แหละครับเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบนี่แหละครับ
ผมก็ต้องพุ่งเลยครับถ้าวิ่งก็คือตายเพราะว่าต้องเขาต้องยิงใส่ผมอยู่แล้วครับ
จำได้ไหมตอนพุ่งไปเขาล็อกอะไรยังไงหรือว่าเขาพยายามจะขัดขืนหรืออะไรยังไงไหม
ตอนที่พุ่งพุ่งใส่เขาพี่แบบไหนอะครับก็คือคุณนี่พี่เดี๋ยวขอโทษพี่อายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสองครับผม โอ้ยังแข็งแรงอยู่นะพุ่งเข้าไปขนาดนั้น
ผมไม่เคยกินเหล้าสูบบุหรี่ครับ กายครับ เขาหนุ่มกว่าไหม ไม่ไม่ทราบข้อมูลเขาสักอย่างเลยค่ะ
แต่ดูทางเขาจะหนุ่มกว่าผมอยู่ครับพี่พี่ล็อกยังไงไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย
พุ่งเข้าไปก็คือพุ่งอย่างนี้เข้าไปเลยครับก็คือกะว่าเอาตัวนี้ทำให้คือให้
คือในใจก็คือว่าให้เสียหลักไปทั้งสองก่อนคนดีกว่าเพื่อเพื่อที่จะให้เขาไม่ต้องยิงผมครับ
แล้วผมก็พยายามตั้งสติว่าต้องรวบมือคิดในใจว่ารวบรวบแต่ก็ดิ้นกันฟัด
คือที่เห็นนี่มันเป็นท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปที่ที่ต่อสู้กันอยู่ก็คู่ใหญ่อยู่
มันมันถ่ายไม่ได้ ครับ เพราะตอนนั้นแก้วก็กำลังชุลมุนอยู่ใช่ไหม
ที่ต่อสู้นี่คือไม่ใช่ผมต่อยเขานะฮะคือหมัดเดียวก็ไม่ได้ต่อย
แต่ว่าผมได้จังหวะหนึ่งที่ผมจะน้ำน้ำหนักตัวมากกว่าคนนี้
ผมเหวี่ยงเขาลงพื้นที่โลตัสตรงนั้นจะเป็นหินล้าง
ที่มันเป็นสากมากผมคือกดเขาไว้เขาก็ดิ้นเขาก็เอาหน้าเขาเนี่ย
จะเป็นคือไถกับตรงตรงนั้นนะครับที่เห็นเลือดเยอะนะครับ
เลือดไหลเนี่ย หน้ามันถลายกับพื้น ครับ ค่ะ ครับ
ไม่ได้ไปต่อยอะไรเขา ไม่มี แม้แต่หมัดเดียวครับ ไม่ เลยค่ะ
คือกดลงไว้เฉยครับผมไม่ได้ต่อยเขาไม่แต่หมัดเดียว
นะพี่จังหวะที่ไปปึ้งเข้าไปเนี่ยเอาแล้วปืนเขาอะมือ
มือไม้ปืนเขาเขาทำยังไงตอนนั้น ตอน นั้นเอง อันนั้นผมไม่ทราบครับ
คุณพ่อตะโกนบอกผม ได้แต่บอกแล้วผมก็ตะโกนว่า
มันมีปืนมันมีปืนมันมีปืนแก้วน้องแก้วมาเอา แก้วทำยังไงต่อ
แก้วก็เลยตามคุณพ่อไปวิ่งตามแล้วก็กระชากเอาปืนจากมือเขาครับผม
กระชากมาจากมือ ครับแล้วก็มาวางไว้ที่หน้าฟุตบาท
หน้าร้านสเวนเซ่นครับ มีกระสุนไหมมีอะไรไหม ในในในตอนตอนนั้นมีกระสุน
ใส่แมกกาซีนเอาไว้พร้อมแล้วครับผม ครับ แปดลูกเต็มแม็กค่ะ
เขาเกะกับเขาคือเขากะจะเก็บทั้งสามค่ะคิดว่า
เพราะว่าเรายืนเรียงกันเนี่ยถ้าเฉพาะพี่อดุลเขาต้องเล็งทางนี้ก่อน
แต่นี่เขาลงมาแล้วเขาอย่างนี้เลยค่ะ มันชัดนะพี่อุ๋ยเรื่องนี้ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีเนี่ย เมื่อสอบปากคำตามที่ให้การแบบนี้ผมว่าแจ้งพยายามฆ่าอาจจะได้นะพี่อุ๋ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ข่มขู่อย่างเดียว
เพราะว่า หนึ่งเนี่ยลูกกระสุนมันอยู่ในรังเพลิงแล้วแล้วต้องพิสูจน์ว่าเขามีการสไลด์มาก่อนหรือเปล่า
อืม เกิดว่าเขาเอาสไลด์ตั้งแต่บนรถแล้วเหน็บไว้
พอลงมาถึงปุ๊บเนี่ยอย่างที่คุณพี่ผู้หญิงพูดเนี่ย
ลงมาปุ๊บมีการชักปืนจ่อมาแล้วเนี่ย คือจ่อมาแล้วกับคนเมาเนี่ย
เราจะร้อยเขายิงไม่ได้นะพี่อุ๋ยการที่ คุณลุงตัดสินใจเข้าชาร์จนี้ก็เสี่ยงมาก
แต่ว่าผมเข้าใจว่าอาจจะมองว่าถ้าเกิดตายกูตายคนเดียววะ
อย่าให้ลูกเมียเป็นอะไรเลยก็เข้าชาร์จเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย
มันไม่ใช่ไปมองว่าเฮ้ยยังไม่มีการยิงแจ้งพยายามฆ่าไม่ได้
ไม่ใช่นะ ถ้าสอบปากคำพฤติการแล้วเนี่ยอาจจะแจ้งพยายามฆ่าก็ได้นะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุในปัจจุบันยังรับราชการอยู่เท่าที่ทราบนะครับ
มีการโอนย้ายจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยน่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์นะมั้งครับ
เคยเป็นผู้คุม ที่ เรือนจำ อ่าเคย เป็น แล้วก็โอนย้ายจากหน่วยงานเนี่ย
ขอกลับมาที่บ้านที่อุดรก็คือมาสังกัดเทศบาลเมื่อสักครู่ที่สอบถามนะครับ
ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยแต่ว่าปัจจุบันยังรับราชการอยู่อืม
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย จะช่วยกันไม่ได้นะ
พอเมื่อสักครู่ที่สอบถามเขาเนี่ยทางน้องพนักงานสอบสวนเองก็ยังตกใจ
ไม่กล้ารับคดีตอนแรกบอกว่าผมผมเหมือนลำบากใจ
เดี๋ยวขอคุยกับหัวหน้างานสอบสวนก่อนอะไรอย่างเงี้ย ลำบากใจเหรอ
ผมไม่รู้ว่าลำบากใจอะไรคือคือพอพอเอ่อ
พอน้องพนักงานสอบสวนไปพูดกับพี่เขาว่าเดี๋ยวขอคุยกับหัวหน้าผมแล้วกันนะ
เพราะผมลำบากใจเนี่ยมันทำให้พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ในขณะนี้
หรือได้ฟังสิ่งที่ท่านพูดเนี่ย ก็ท้อใจไปด้วย ถูกไหมครับ อืม
เดี๋ยวรอคุยกับหัวหน้าผมแล้วกันผมไม่กล้า
ตัดสินใจเพราะผมลำบากใจเนี่ยแบบนี้เหนื่อย
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากท่านภูมิกับท่านรองภูมิกับสอบสวน
รวมถึงท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะครับ

แจ้งพยายามฆ่าก็ยังไม่หนักเกินไปเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่าเขาเจตนามันชัดเจนมากนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุมีรอปภของของห้างมาช่วยใช่ไหมฮะ

พร้อมกับผมครับผม
ซึ่งวันนั้นคือยี่สิบพฤศจิกายนครับ
แล้ววันรุ่งขึ้นยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
เห็นบอกเขาได้ประกันตัวไปเลยเหรอหรือว่าอีกกี่วัน

โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยค่ะ

เขาถูกแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างเนี่ย

ไม่รู้จริงค่ะไม่ทราบเลยค่ะ

มาบอกว่า ถ้าผมไม่สบายใจยังไงก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลให้นะ

แล้วก็มา กลับขอพูดขอโพยในเรื่องของการการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของตำรวจ
จะจะสื่อสารอะไรกับทางประชาชน
ไม่ อาจจะ
เดี๋ยวผมถามผู้กำกับให้อยู่ในสายพอดีเลยนะครับ
ท่านพันตำรวจเอกจามอนอันดีนะครับภูมิกับการสพเมืองอุดรธานีนะครับ
สวัสดีครับท่านภูมิกับครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิสวัสดีครับพี่อดุลครับ
ครับ ผมพันเอกจามรดีครับผู้กำกับเมืองสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีครับ
โทษทีนะครับอาจจะเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ท่านภูมิกับตกลงแล้วครับคนคนก่อเหตุตอนนี้เราแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างครับท่านครับ
ในส่วนการแจ้งข้อกล่าวหานะครับคดีนี้มันจะแบ่งเป็นในส่วนของสองส่วนครับ
ความผิดที่เป็นอาญาแผ่นดินนะครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยซึ่งเป็นผู้กล่าวหาครับ
แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยในส่วนของที่ทาง คือคุณอดุลเป็นผู้เสียหายครับ
ในส่วนของความผิดอาญาซึ่งเป็นอาญาแผ่นดินครับได้แจ้งสามข้อหาหลักครับ
ก็คือในส่วนของฐานความผิดเรื่องพาอาวุธปืน ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะครับตามพรบอาวุธปืนนะครับตามโดยไม่รับอนุญาตครับ
แล้วก็เรื่องที่สองตามปอยาครับเรื่องพาวุธ ไปในหมู่บ้านทางสาธารณะครับ
ในส่วนเรื่องที่สามครับก็คือมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ครับ เกินกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้แจ้งข้อกล่าวหาเรื่อง ขับขี่รถในขณะเมาสุราหรือเมาอย่างอื่นครับได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาเรียบร้อยมีการควบคุมตัวครับ
ตอนที่เขาเมาแล้วขับแล้วขับรถไปหาทางผู้เสียหายเขาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งครับขออนุญาตครับใน ส่วนของความผิดที่เป็นส่วนตัวของคุณอดุลนะฮะ ได้เบื้องต้นเนี่ยได้มีการสอบสวนปากคำนะครับแล้วก็ทราบพฤติกรรมแห่งคดีแล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานก็จะแจ้งข้อกล่าวหาตาม ฐานความผิดนะครับตามในส่วนพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องคอ่า ครับรับ ในส่วน ของคดี ส่วนคดีนี้ครับในส่วน ของพนักงานสอบสวนเนี่ยเมื่อมีการแจ้ ครับ

คือยังไม่ได้แจ้งกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่เพื่อรอแจ้ง ใช่ไหมฮะ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ สอบคุณดุลให้ละเอียดนะครับ ท่านผู้กำกับผมขออีกเรื่องหนึ่งขอขอเคลียร์ตรงนี้หน่อยเขาบอกว่า มีโอ้โหตำรวจไปบอกว่าลำบากใจเหลือเกินคดีของพี่อะไรเงี้ยเราไม่ได้ช่วยเหลืออะไรใครเป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่างใช่ไหมฮะ ไม่ได้ช่วยเหลือครับน่าจะเป็นเรื่องเรื่องการสื่อสารกัน

ทางผู้เสียหายเนี่ยเขามีความเข้าใจนัดหมายเวลาให้ตรงกันให้กลับเนี่ยกลับไปเนี่ยก็คุยนัดให้ชัดเจนว่านัดหมายเวลาใดครับ อ่าแล้ว เขาจะต้องกลัวไหมฮะเผื่อโอ้โห ได้ประกันตัวไปจะมาข่มขู่มาคุกคามมาก่อกวนอะไรเขาหรือเปล่า ตรงนี้เอ่อนำเรียนทางสื่อมวลชนแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนให้เข้าใจครับในการ
ประกันตัวเนี่ยครับเราได้มีการสอบถามพฤติกรรมเนี่ยจน สมควรแก่เหตุแล้วนะครับ ก็บอกแล้วว่าหากแม้นหากแม้นมีพฤติกรรมที่มายุ่งเกี่ยวพยานหลักฐาน หรือมายุ่งเหยิงกับพยานคดีครับทางผมจะถอนประกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของทางพี่อดุลเนี่ยผมก็ได้ไปพบนะครับเมื่อวานแล้ว ก็ชี้แจงทำความเข้าใจคครับครับ อ่าครับ ครับครับรับให้ให้ทราบแล้วว่าถ้าไม่สบายใจยังไงเนี่ยให้มาแจ้งเลย ทางเราเนี่ยพร้อมจะถอนประกัน แล้วก็ ในส่วนพี่อดุลเองเนี่ยครับ ครับ

นกฤษใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ครับถูกต้องครับต้องเพราะว่าผู้ เสียหายเนี่ยหวาดกลัวในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวต้องประสานท่านท่านธนกิจไปว่าขอเข้ารับการคุ้มครองพยาน อืม ครับ อ่าท่านธนกิจอยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางคุณเอกภพจะพาผู้เสียหายไป ร้องขอความช่วยเหลือนะครับท่านครับ อ๋อยินดีครับ ยินดีครับ
ไม่มีปัญหาครับนัดหมายวันเวลามาได้เลยครับ คุณเอกพบลองลองบอกกับท่านธนกิจหน่อยไหมฮะ
ว่าจะไปยังไงแบบไหนอะไรยังไงดี ท่านท่านท่านเลขาครับวันวันวันพรุ่งนี้เนี่ย
ท่านพอจะสะดวกสักกี่โมงครับเดี๋ยวพาผู้เสียหายไปไปพบท่านเพื่อทำเรื่องคุ้มครองพยานเลย

ปืนได้หรอกนะครับเพราะว่าการจะพกพาอาวุธปืนได้เนี่ยมันจะต้องมีหน้าที่เฉพาะ นะครับ
ที่ที่เช่นเกี่ยวกับกรณีที่มีการตรวจภายในเรือนจำเนี่ย
นะครับแต่ก็มีใบอนุญาตพกพากันอยู่ดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกังวลเรื่องการ
จะจะถูกข่มขู่หรืออย่างไรก็ตามนะครับ
ส่วนหนึ่งเราก็จะเน้นย้ำไปที่ทางท่านภูมิกับนะครับ
ก็ให้ดูเรื่องนี้นับเป็นกรณีพิเศษ
โดยเดี๋ยวยุติธรรมจังหวัดเนี่ยผมก็จะสั่งการให้นะครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการคุ้มครองพยานอีกสำทับหนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ทางคุณเอกพบพาผู้เสียหายมา
เราก็จะ สั่งการเพิ่มเติมไม่มีค่าใช้จ่ายในการดูแลเรื่องนี้นะครับ
แล้วในประเด็นเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ยุติธรรมจังหวัดเนี่ยนะครับ
ติดตาม ผลการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ว่า ดำเนินการอย่างไรครับ อ่าครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวไปพบกันนะฮะ

ขอบคุณครับท่านครับผมเหลือเวลาอีกนาทีเดียวเองนะเอา
เอาทางพี่อดุลพี่ทัศนีแล้วก็น้องแก้วก่อน
ถ้าเกิดจะบอกอะไรกับทางฝั่งนั้นเขาได้เนี่ย
จะบอกอะไรยังไงบ้างไหมเนี่ยอยากจะคุยอยากจะเคลียร์อะไรกันไหม

ก็ ผมก็ไม่รู้เขาคิดยังไงนะครับ
เพราะว่าตอนที่เขามาก่อเหตุคือเขาเมามาด้วยแล้วขาดสตินะครับ
ผมคิดว่าถ้าเขาควบคุมสติอะไรไม่ได้ แล้วเนี่ย
แล้วเขาเป็นผู้ที่มียศมีตำแหน่งนะครับ
แล้วก็มีอาวุธปืนมาในครอบครองแล้วก็ดื่มมีการดื่มสุรานะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าอ่า
เป็นการกระทำที่น่ากลัวสำหรับผมมากที่สุดเพราะว่าขาดสติ
แล้วเป็นผู้ที่ใช้อาวุธเป็นอืมนะครับถ้าผมอยู่ถ้า
แล้วมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงในแมกกาซีนถึงแปดนัดเนี่ย
แล้วพวกผมมีสามคนเนี่ยผมคิดว่าเขาคงรัวหมดแม็กซ์
เหตุถ้าผมไม่ไม่ตัดสินใจวันนั้น นะคงต้อง ผมคิดว่า
ต้องเสร็จทั้งครอบครัวเพราะคนที่เขายิงขาดสติเมาแล้วก็ใช้อาวุธเป็นเนี่ย
เขาไม่ยิงผมนัดเดียวแล้วเขาต้องรัวต้องตายกันครับผม
เพราะฉะนั้นนี่ก็ผมก็คิดว่าผมฝากเจ้าหน้าที่ที่บ้านเมืองว่า อ่า
ก็ควบคุมคนเหล่านี้ นะครับพฤติกรรมของคนที่เอ่อ อืม
มีตำแหน่งมี มีความชำนาญในการใช้อาวุธ
แล้วอ่าขาดสติ นะครับขาดสติ ย่อมอ่า อ่า ครับ
เป็นพิษเป็นภัยต่อบุคคลธรรมดาหาอยู่หากินชาวบ้านธรรมดา
อย่างพวกผมนี่แน่นอนครับผมต่อสู้ครับ นี่รถยังไม่ได้ซ่อมเลยใช่ไหมเนี่ย
ยัง ครับยังครับ คือคือให้สบายใจนะครับ เพราะว่า ครับ
คือพูดสั้นก็คือบ้านเมืองเราเนี่ยมีกฎหมายบ้านเมืองมีขื่อมีแปร
ครับ ไม่ว่าใครจะใหญ่แค่ไหนจะเป็นข้าราชการเป็นอะไรไม่สำคัญนะครับ
ถ้าทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกัน แล้วก็เมื่อเมื่อครู่นี้ท่านผู้กำกับ ใช่ครับ
เมืองอุดรท่านก็ยืนยันแล้วไม่ต้องกังวลนะที่คุณลุงอธิบายบอกว่า
ร้อยเวรบอกว่าลำบากใจลำบากใจพูดกี่ครั้งครับร้อยเวรเรื่อง
ด้วยความสัตว์นะครับครับประมาณยี่สิบครั้งครับ ช่วงช่วงที่ไปตามคดีเหรอ
พิมพ์คดีไปที่ว่าสอบถามผมไปตอนที่ผมบอกว่าผมจะขอบันทึกประจำวัน
บันทึกคดีเพื่อเป็นคดีความนะครับ ก็บ่นไปบอกหนักใจนะครับ
เอาเป็นว่าท่านภูมิกับท่านบอกทราบเรื่องแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณลุงให้สบายใจ ท่านภูมิกับทราบเรื่องแล้ว ครับ
ท่านดำเนินคดีแล้วก็กระทรวงยุติธรรมยุคนี้นะครับ
เป็นที่พึ่งที่หวังให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนนะครับ
ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน ท่านเลขาธนกิจเนี่ย ครับ
ไม่ปล่อยสิ่งเหล่านี้ไว้อย่างแน่นอนให้สบายใจนะครับ